ใช่ค่ะก็นอกจากมีฝนตกในช่วงนี้แล้ว
สภาพอากาศช่วงกลางวันแบบนี้นี่ร้อนเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม

เรื่องของการเมืองก็ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่านับกว่าจะถึง๒๔มีนาวันเลือกตั้ง
เหลือเวลาอีก ยี่สิบห้า วันสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่การเลือกตั้ง

เพื่อไปลงคะแนนเสียงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงการประชุมคอรมอกันหน่อย
วันนี้มีหลายวาระให้จับตามอง
แล้วนักข่าวเองก็อยากจะถามนายกเหลือเกินว่า
ท้ายที่สุดแล้วจะตอบรับมาดีเบตหรือไม่
วันนี้กลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งนะคะ
เพราะเมื่อวานรองนายกวิศนุก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
กลัวถ้าพูดเรื่องของนโยบาย
โดยเฉพาะนโยบายประชารัฐ ประชารัฐพูดได้

เดี๋ยวจะกลายเป็นทั้งชี้นำแล้วก็ครอบงำนะครับ
เราไปติดตามเรื่องการประชุมคอรมอกัน

คุณคารินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
เชิญค่ะคุณคารินค่ะ ครับ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับ
นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทัศกาลสกุลช่างเมืองเพชร
พร้อมโชว์ตุ๊กตาโมเดลซีทอยลุงตู่
บอกกับสื่อมวลชนครับว่าอย่าสนใจแต่เรื่องดีเบต

และยังแนะนำเยาวชนให้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมอย่างสร้างสรรค์

นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยบรรยากาศก่อนการประชุมครับนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทัศกาล
ปิดเทอมสร้างสรรค์ที่สสสร่วมกับภาคีเครือข่าย
เปิดพื้นที่การเรียนรู้รองรับเยาวชน สิบสาม ล้านคนในช่วงปิดภาคเรียนครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้แนะนำเยาวชนให้เพิ่มการเรียนรู้ให้เท่าทันเทคโนโลยีครับ
พร้อมกันนี้ยังได้ชิมฝีมือการทำบัวลอยจากเยาวชน
และให้คำแนะนำเยาวชนให้เรียนรู้ขั้นตอนในการทำ
เพราะขนมบัวลอยเป็นขนมที่มีมานานกว่าหนึ่งร้อยปี
ต้องรู้จักคุณค่าและพัฒนาสิ่งใหม่และไม่ทิ้งของเก่าครับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ชมนิทรรศการเพชรบุรีเมืองสกุลช่างและอุดหนุนกระเป๋าผ้าพิมพ์ลายอย่างให้กับภริยาและผ้าพันคอให้กับ
ตัวเองครับและชมการทำโมเดลตุ๊กตาซีทอยรูปร่างหน้ารามเกียรติ์ผลงานของนายกฤษดาอินกงราชสกุลช่างเมืองเพชร
และได้ทำตุ๊กตารูปใบหน้าพลเอกประยุทธ์ในชุดลายพางก่อนที่นายกจะเชิญ
จะโชว์ให้สื่อมวลชนดูครับพร้อมยกตุ๊กตาขึ้นมาหยอกล้อ
และพูดว่าสวัสดีจะไปดีเบตหรือเปล่าทั้งที่พูดอยู่ทุกวันแล้วครับ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ว่าบรรยากาศโดยทั่วไปยังอยู่ในความเรียบร้อย
พรรคการเมืองต่างเดินหน้าหาเสียงโดยประชาชนก็ต้องใช้วิจารณญาณให้มากขึ้นครับ
ส่วนกรณีที่พักการเมืองหาเสียงโจมตีกองทัพ
โดยส่วนตัวมองว่าการหาเสียงต้องเสนอแนวทางที่จะบริหารประเทศชาติให้ดี
อย่าใช้วาธกรรมมาโจมตีกันครับ
ความคิดผมการหาเสียงต้องเสนอแนวทางที่จะบริหารประเทศชาติให้ให้ดี
ที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นการยกประเด็นมาโจมตีกัน
จะประเด็นอะไรคุณก็รู้อยู่ก็ไปดูกันเองนะครับ นะแต่
แต่ผมเนี่ยอยากเห็นคนว่าเข้ามาจะทำอย่างไร
บอกเฉพาะเป้าหมายบอกวิธีทำด้วยว่าจะทำอย่างไร
คนที่ใช้วิจารณญาณจะได้ทราบว่า
ยังไงมันเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร
นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเตรียมการช่วยเหลือประชาชน

โดยให้ดำเนินการจัดหาน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภครวมถึงการ
ประกอบอาชีพของประชาชนให้มีความพร้อมอีกด้วยครับ
ขณะที่วาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้ครับ
จะเป็นเรื่องที่กระทรวงการคังเสนอมาตรการ
และมาตรการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ทีมข่าวการเมืองของเราก็วันนี้ก็คงอยู่ที่ธรรมเนียบอย่างต่อเนื่องนะครับ